มีเหตุแม่ทิ้งลูกอีกแล้วนะคะ
เป็นทารกเพศชายแรกเกิด

เด็กมันนอนร้องอยู่หันหัวไปทางนู้นแล้วก็ขวดนมนอนขดอยู่ในถัง

พี่พี่จะมาทำอะไรครับ
จะเดินไปดูมันเสียงมันร้องจะเดินไปดูบ้านนู้นว่าเด็กทำไมปล่อยให้เด็กร้อง
ได้ยินเสียงเด็กร้อง ได้ยินนานแล้วนอนขดอยู่พอดีพี่หัวไปทางโน้นหางมาทางนี้
เจอของจริงวันนี้แหละ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าของไอ้เจ้าเครื่องซักผ้านี่แหละชื่อว่านางแสงเดือนขาวเรืองนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยพบทารกเพศชายแรกเกิดสดือยังไม่ทันถูกตัดเลย
ทิ้งอยู่ในเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่ตั้งไว้หน้าบ้านค่ะอยู่ในซอยวัดถ้ำเสือ
นางแสงเดือนเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงเด็กร้องประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเสียงแมวแต่เอ๊ะแมวอะไรทำไมร้องไม่หยุดเลย
ร้องดังขึ้นเรื่อยก็เลยจะออกไปดูบ้านตรงข้าม
ที่เธอบอกว่าว่าจะไปดูซะหน่อยว่าทำไมปล่อยให้เด็กร้องอยู่ได้
ไม่ยอมกล่อมไม่ยอมปลอบปรากฏว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ
เสียงมันไม่ได้มาจากบ้านตรงข้ามอะเดินหาต้นต่อไปโอ้ย
มาจากในเครื่องซักผ้าในร้านของตัวเองนี่แหละค่ะ
เปิดดูปุ๊บเด็กนอนอยู่บนผ้าห่ม
เขาปิดฝาถังเอาไว้ด้วยเหรอเออโอ้โหเด็กนอนอยู่บนผ้าห่ม
มีขวดนมเกือบเต็มขวดค่ะมีสายสดือยังคาอยู่ที่ตัวเด็กอยู่เลย
นางแสงเดือนตกใจก็ตกใจนะแต่ก็รีบโทรแจ้งตำรวจและประสานกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
แล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลกระบี่ให้มาดูแลเด็ก
แล้วก็นำตัวทารกรายนี้ส่งโรงพยาบาลกระบี่ก่อน
เรื่องต้นคิดว่าน่าจะเพิ่งเป็นทารกเพิ่งคลอดแค่วันเดียวค่ะ

เพราะมั่นใจว่าคนต้องมาเจอแน่คนมาซักผ้า

เอาคิดสภาพถ้าสมมุติว่าน้องเขาไม่ร้อง

หยอดเหรียญปุ๊บน้ำเข้าหมุนปั๊บทำยังไง
ไม่อยากคิดเลยจริงจริงตอนนี้ตำรวจโรงพักเมืองกระบี่
ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียงแล้วนะคะ
เชื่อว่าอีกไม่นานติดตามตัวแม่มาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ